ดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะแต่ยังคงอยู่ที่ประเด็นเรื่องของความหึงหวงแฟนเก่าแฟนใหม่

มีคนไปเจอศพผู้ชายคนนึงถูกฆ่าแล้วก็ไปหมกอยู่ใต้รถแท็กซี่ที่จอดทิ้งเอาไว้
ตอนแรกเขาก็นึกว่าเออคงเป็นคนซ่อมรถหรือเปล่า
แต่สามสี่ชั่วโมงผ่านไปยังซ่อมอยู่ท่าเดิมสุดท้ายถึงรู้ว่าเป็นศพนะคะ
แล้วสาเหตุเนี่ยก็คือความหึงหวงแฟนเก่าของผู้หญิงที่คบอยู่กับผู้ตายเนี่ย
เป็นคนฆ่าตอนนี้ก็จับตัวได้แล้วด้วยนะคะ

นี่แหละค่ะนี่คือสภาพเมื่อวานนี้ที่มีคนมาเจอร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทราบชื่อก็คือนายนัทธวัฒน์เพียรสกุลหรือว่าโบ๊ทอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะ
โบ๊ทเนี่ยเป็นอาจารย์สอนพิเศษวิชาคณิตศาสตร์หรือว่าเป็นติวเตอร์อยู่ย่านฝั่งทน
จากการตรวจสอบเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาประมาณสักหนึ่งวันแล้วนะคะ
ฝุ่นเนี่ยก็เกาะรถ แล้วก็มียางหลังขวาแตกด้วย น่าจะไม่ได้ถูกใช้งานแล้วนะคะ

ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน

จะไปซื้อของที่ตลาดเตาปูน
มาก็เห็นคนนอนหงายอยู่ใต้รถแท็กซี่ค่ะ
คนที่เห็นคนที่เล่าให้ฟังนี่คือนายสันติภาพนะคะ
เขากับภรรยาขี่มอเตอร์ไซค์จะไปซื้อของ
ก็เห็นผู้ตายนอนหงายอยู่ใต้รถแท็กซี่คันนี้

แล้วก็มองเข้าไปแบบระยะไกล
ก็เข้าใจว่าสงสัยคงซ่อมรถมั้ง

เขาก็ขี่รถไปตลาดกันตามที่ตั้งใจไว้

ก็ขี่รถกลับมาตามเส้นทางเดิมจะกลับบ้าน
ก็เห็นว่าเอ้านี่ยังซ่อมรถไม่เสร็จอีกเหรอ

ก็รู้สึกว่าเอกใจมันแปลกแล้ว

ขี่ผ่านมาพอดีบอกเข้าไปดูด้วยกันหน่อยสิ
มันแปลกพอเข้าไปดูถึงได้เห็นว่า
อ้าวนี่ไม่ได้ซ่อมรถแล้วล่ะนี่เสียชีวิต
เพราะว่ามีถุงพลาสติกคลุมหัวอยู่ด้วย
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนะคะ
ทีนี้จังหวะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเนี่ยอ่า
มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินปรีเข้ามาเลย
ค่ะ เธอแสดงตัวบอกว่าเป็นแฟนของผู้ตายค่ะ

เธอก็เล่าบอกว่าครั้งสุดท้ายที่เจอกับผู้ตายเนี่ย

โดยแฟนบอกว่าจะออกไปติวหนังสือนะ
แล้วก็หายตัวไปเลยติดต่อไม่ได้อีกเลย
จนกระทั่งไปได้ยินมาว่าแฟนเนี่ย

แล้วพอมาได้ยินข่าวว่าแฟนเสียชีวิต

แฟนเก่าของเธอเนี่ยออกรถใหม่พอดี

แล้วก็คิดว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นแฟนเก่าของเธอนี่แหละ

ถ้านอกใจเมื่อไหร่จะไปตามฆ่าแฟนใหม่ค่ะ

แล้วผู้ตายนายนัทวัฒน์ที่เป็นติวเตอร์นะฮะ
ไปขึ้นรถของแฟนเก่าได้อย่างไร
ถึงขั้นเขาฆ่าตายแล้วก็อำพลางศพเอาไว้
เมื่อสองนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจสนเตาปูนจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วครับ
นายคนนี้ครับนายสุรสิทธิ์
จันวงสกุลอายุสามสิบปี
เป็นแฟนเก่าของผู้หญิงที่มาดูศพ

จับได้ที่แถวริมคลองประปา

แล้วก็พบว่านายสุรสิทธิ์ขับรถต้องสงสัย
ก็คือฟอร์ดสีแดงนะฮะ

ก็เลยแสดงตัวเพื่อจะขอตรวจค้น
ปรากฏว่านายสุรสิทธิ์พยายามขับรถฝ่าแนวตรวจของตำรวจ

ก็เลยไปต่อไม่ได้ถูกจับเอาไว้ได้
ตรวจค้นในรถฟอร์ดคันนี้นะครับ
ซึ่งเป็นฟอร์ดเอเวอเรสสีแดง

เจอปืนพกสั้นขนาดจุดสามแปด

ปืนพกจุดสามแปดนะฮะที่เจอในรถนะครับ

เขาเป็นคนใช้ปืนยิงนายนัทวัฒน์ผู้ตายจริง
แล้วก็เอาศพไปอำพลางไว้ใต้รถแท็กซี่
สาเหตุมาจากความหึงหวงที่แฟนเก่าของเขา

เราทำกราฟิกจำลองตามคำบอกเล่า
ของเหตุการณ์ต่างที่ได้จากฝ่ายต่างนะครับ
นายสุรสิทธิ์บอกว่าเมื่อวันที่๘
พฤศจิกายนประมาณ๕โมงเย็น
ขับรถไปรับผู้ตายจากห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

ไปติวให้กับญาติให้เขาหน่อย

ก็ใช้ปืนยิงนายนัทวัฒน์

ยิงขมับ ประชิดเลย ชักปืนมายิงเลย จนเขาตายนะครับ หลังจากนั้น
ประมาณเที่ยงคืนเข้าสู่เที่ยงคืน
ของวันที่เก้าพฤศจิกายนวันใหม่แล้ว

แล้วก็เอารถยนต์ของตัวเอง

กระทั่งเมื่อวานนี้มีชาวบ้านในระแวก
ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาเห็นศพนะ

ตอนแรกชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนตาย

ก็เลยจอดจักรยานยนต์แล้วก็ชวนวินมอเตอร์ไซค์แถวนั้น

วันนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวนายสุรสิทธิ์

หลังจากจับได้เมื่อตีสองที่ผ่านมา

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน

ในเส้นทางที่ผู้ต้องหานำศพมาทิ้ง

คราบเลือดของผู้ตายที่อยู่ในรถยนต์ด้วย

อ่า

หึงกันฆ่ากันตลอดเลย
มันก็เป็นสุดท้ายของปลายทางให้เห็นนะนะ
ว่าจุดจบมันก็คือไม่พ้นคุกตารางนะครับ